สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับเช่นเคยมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาโลกของเราใบนี้ต้องเจอกับภัยธรรมชาติอะไรกันบ้าง
แน่นอนครับหนึ่งภัยที่พูดถึงหนาหูหน้าขนาดนี้ก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว
เพราะว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวถึงสามครั้งสามจุด

ที่เห็นอยู่ณขนาดนี้เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่น
ขนาด หกจุดสี่ ในจังหวัดคุมาโมโตะบนเกาะคิวชูทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ศูนย์กลางที่ระดับความลึกเพียงสิบกิโลเมตรเท่านั้น
ตามมาด้วยอาฟเตอร์ช็อกขนาด ห้าจุดเจ็ด ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา
แต่เคราะห์ดีนะครับไม่เกิดคลื่นยักษ์ซึนามิ
ถึงแม้ว่าจะไม่เกิดขึ้นยักษ์ซึนามิแต่ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน
คอนกรีตล้าวอาคารถล่มทำให้ชาวบ้านจำนวนมากต้องออกมารวมกันอยู่นอกอาคารครับ
ขณะที่รถไฟชินกันเซ็นยังหยุดให้บริการชั่วคราวอีกด้วย
ล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียชีวิตนับสิบนะครับรวมไปถึงมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทะลุหลักพันแล้วนะครับ
ไปต่อกันที่พม่าครับที่นี่ก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเช่นเดียวกันเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดเก้า
จุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองโมนยาวาในเขตสกายครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศพม่าราว หนึ่งร้อย กิโลเมตร
อยู่ที่ใต้ดินนะครับลึกลงไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนครั้งนี้สามารถที่จะรับรู้ได้ไกลถึงตอนเหนือของประเทศอินเดียเลยทีเดียว
อีกหนึ่งจุดก็คือที่อัฟกานิสถานนะครับเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวโดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้วัดแรงสั่นสะเทือนได้
จุดหก ศูนย์กลางลึกลงไป สองร้อยสิบ กิโลเมตร แต่รู้สึกได้ไกลถึงกรุงคาบู เมืองหลวงของอัฟกานิสถาน และก็กรุงอิสลามาบัดของปากีสถานนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ต้องมีการระงับการเดินรถไฟฟ้าใต้ดินชั่วขณะครับ
ไปที่มาเลเซียกันบ้างนะครับที่นี่ต้องเผชิญกับความร้อนอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางการสั่งให้โรงเรียนต่างๆในรัฐปะลิตและก็ปะหัง
ปิดการเรียนการสอนครับหลังจากที่อุณหภูมินั้นเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสติดต่อเนื่องกันเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เพื่อป้องกันสุขภาพของนักเรียนลาวหนึ่งแสนคนครับ
สภาพอากาศที่ร้อนนอกจากจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตแล้ว
ยังส่งผลต่อพืชผลทางการเกษตร
ตอนนี้พืชผักต่างไม่เจริญเติบโต

นอกจากนี้ยังส่งผลต่อข้าวแล้วก็ยางพารา
ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับ
ไปดูกันที่เขตตูฉานนะครับมณฑลกุ้ยโจ
ที่นี่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ฝนตกหนักที่สุด

วัดปริมาณน้ำฝนได้ถึงสี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร

ขณะที่บางพื้นที่เจอลูกเห็บก้อนโตเท่ากับไข่ไก่ครับ

รถติดไฟดับเป็นวงกว้างครับ

ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของมณฑลเจียงซี
ชาวบ้านพบซากโลมาไร้คลีบนะครับ
หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าโลมาหัวบาดหลังเรียบ

เนื่องจากช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนของทุกปี
ระดับน้ำในทะเลสาปแห่งนี้จะลดระดับลง
ทำให้โลมาที่ไหว้ออกมาหาอาหารเกยตื้น
แล้วก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกตลอดสัปดาห์นี้นะครับ
แน่นอนครับในเมืองไทยของเรามีหลายจุดหลายพื้นที่

โดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อน
ใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัย
จากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ